สถานการณ์ตอนนี้คือไม่ปกติมาก
ตั๋วที่จะออกคือสองทุ่มสี่สิบ
จนตอนนี้ตีหนึ่งแล้วก็ยังอยู่ที่กรุงเทพ
ขับรถวนไปวนมาเพื่อบอกว่ารับผู้โดยสาร

กว่าคนเนี่ยต้องมารอเข้าใจตั้งแต่ไปเติมน้ำมันเข้าใจตั้งแต่วนมารับจน
ตอนนี้ไม่ไปไหนเลยจะให้เข้าใจอะไรอีก จะดู

ผู้โดยสารทั้งหมดของ รถที่ฉันจองน่ะ
อันนี้คือผู้โดยสารทั้งหมดที่รอรถตั้งแต่เช้า
แล้วรถไม่มาตอนนี้เขาให้อพยพ

เธอดูดิ คนจำนำคนเสียหายโคตรเยอะ

ควรจะเห็นใจค่ะเพราะตั้งแต่สองทุ่มยี่สิบรถ
ตอนนี้น่าจะอยู่นครสวรรค์แล้ว
ตีหนึ่งแล้วค่ะ เขาจะเอายังไงเขาจะมีไปไหนหรอ
ณ ผมพี่จ่ายให้ผมว่าพี่จ่ายให้ใครอะ เงินที่เราจ่ายเนี่ยให้บริษัทเนี่ยมันคือค่าจ้างของคุณอะ
อะคุณตอบบริษัทเลยคุณตอบบริษัท

แล้วระหว่างทางนะคะที่คนขับคนนั้นขับอยู่คนเดียวเนี่ย
เขาก็มีแบบแวะแวะที่ปั๊มน้ำมันเพื่อจอดนอนประมาณสองรอบ
รอบแรกเนี่ยประมาณ สี่สิบ นาที
แล้วก็รอบที่สองหนูก็ไม่แน่ใจว่านานเท่าไหร่

แล้วก็มีแวะแบบเข้าเข้าน้ำเข้าแวะห้องน้ำ
แล้วก็เข้าเติมน้ำมันแต่แวะบ่อยมากเลยค่ะ

มันก็เลยทำให้ระยะเวลาเนี่ยมันนาน
บวกกับการขับรถเนี่ยก็ขับแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะค่ะ
บวกกับสภาพรถด้วยนะคะเสียงมันแบบดังตลอดทางเลยอะ
ก็เลยแบบต้องขับเรื่อยๆเรื่อยๆ
สุดท้ายค่ะประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะรถยางรั่วค่ะ
ต้องแวะปะยางรถที่ตากค่ะอ่า
แล้วพอถึงตากประมาณน่าจะครึ่งทางได้แล้วมั้งคะ
ก็ได้เจอกับขนส่ง ก็แวะตรวจอีกค่ะ
ทางขนส่งนะคะเขาก็เข้ามาถามพนักงานว่ารถคันนี้มีใบอนุญาตไหม
แล้ว เหมือนกับมันไม่มีใบอนุญาตอะค่ะ
เขาก็เลยรับเรื่องไว้เบื้องต้นแล้วก็สอบถามเบื้องต้นว่า
เออเกิดอะไรขึ้นบ้างคนขับนี่ยิงยาวมาคนเดียวเลยไหมโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็บอกว่าอาจจะต้องยกเลิกรถคันนี้
แล้วก็จะติดต่อกับบริษัทตรวจสอบเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่เขาอนุญาตให้ขับมาที่เชียงใหม่ได้เพราะว่าเราเดินทางกันมานานแล้ว
เขาก็แบบอยากจะให้เราถึงถ้าสมมุติเรารอรถอีกคันนึงอะ
มันก็ต้องใช้เวลานานกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ
เขาก็เลยแบบอนุญาตให้ขับมาส่งที่เชียงใหม่ก่อนได้
แล้วระหว่างทางนะคะก็เหมือนคนขับเขา feel แบบไม่รู้ทางอะค่ะ
ก็มีหลงทางบ้างขับขับไปผิดทางก็ต้องยูเทิร์นกลับมาอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่มันก็เลยค่อนข้างนานค่ะ
ถ้าบริษัทเนี้ยรถเขาไม่พอเนี่ยเขาควรที่จะไม่รับผู้โดยสารเพิ่ม
แต่สิ่งที่หนูได้เจอคือเหมือนกับ ต่อให้รถเขาจะพอหรือไม่พอยังไง
ก็แล้วแต่เขาต้องการให้คนเยอะมากที่สุดเพื่อที่จะแบบ รายได้เขาเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าสมมติรถไม่พอก็ควรที่ที่จะแบบให้ตัดไปเลย
เหมือนกับรับให้มันพอดีกับรถที่มันมีอะค่ะ
จะได้แบบมันไม่เป็นเรื่องที่เดือดร้อนของคนอื่น
เพราะว่า ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงกับการที่ใช้เวลากับรถทัวร์มันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแล้วก็เสียเวลามากเลยนะคะ
สิบ
ใช่ค่ะ พี่เขาจอดจอดหลับประมาณสองรอบ